ถือว่ามีความพร้อมที่ดีแล้วก็มีการเก็บตัวที่ดีกว่าในปีที่ผ่านมา
ก็สำหรับรายการนี้เนี่ยแข่งขันกันเป็นครั้งที่สามแล้ว
ครั้งนี้นะครับจะแข่งกันที่กรุงฮานอยประเทศเวียดนาม
ก็เมื่อวานนี้ครับการฝึกซ้อมเป็นครั้งสุดท้าย
ก่อนที่จะออกเดินทางในช่วงเย็นวันนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับ
อาจารย์ชำนาญดอกไม้หัวหน้าภูมิสอนของทีมชุดนี้เผยว่า
ความพร้อมของทีมที่ผ่านมาได้ฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่มาแล้ว
ซึ่งก็ทำได้ดีในเรื่องของกลยุทธ์ต่าง
จุดที่น่ากังวลก็คือเรื่องของจังหวะที่ยังขาดความแม่นยำอยู่บ้าง
แล้วก็รวมถึงเรื่องของความแน่นอนนั่นเอง

และคิดว่าการเตรียมทีมที่ดีกว่าสองครั้งที่ผ่านมา
น่าจะทำให้ ในครั้งนี้ผลงานน่าจะออกมาดี

ก็ล่าสุดนะครับมีการตัดตัว สิบสอง คนสุดท้าย
จากที่เก็บตัวฝึกซ้อมกันสิบสี่คนแล้วครับ
ในเรื่องของความแม่นยำแน่นอนแล้วก็สภาพจิตใจ
การควบคุมสภาวะในช่วงเวลาสำคัญสำคัญเนี่ยบางทียัง ผิดพลาดกันไปนิดหน่อยนะครับ
ซึ่งบางทีช่วงเวลาแข่งขันเราก็อาจจะต้องคอยกระตุ้นเตือนเขานะ
คิดว่าแต่ว่าปัญหาก็คงไม่น่าจะหนักเท่าไหร่นะครับ
เพราะว่าเราพอเรารู้ปัญหาเราก็เตรียมวิธีแก้ไว้

แข่งขันระหว่างวันที่ สิบสามถึงยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมที่กรุงฮานอยประเทศเวียดนามรอบแรกครับ
แล้วก็เป็นนัดแรกด้วยไทยพบกับเกาหลีเหนือนะครับ
ในวันเสาร์ที่ สิบสาม กรกฎาคมนี้เวลา สิบห้า นาฬิกาย้ำนะครับ
ถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีช่อง๓๒

พบกับออสเตรเลียในวันจันทร์ที่ สิบห้า กรกฎาคม

จะรีแมชกับจอร์เจโอเปรโตเซียนนะครับ
พบกับจอร์ดมานจากสก๊อตแลนด์ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบ
ถ่ายทอดสดวันพรุ่งนี้ตั้งแต่เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ